หนาวจะตายอยู่แล้วคุณผู้ชมตื่นเช้ามาทำใจอยู่ครึ่งชั่วโมงเนี่ย
อยากอาบน้ำนะคะคุณผู้ชมหนาวค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นมิติใหม่ใส่ชุดนอนรายงานข่าวก็เป็นการสวมบทบาทนะคะคุณผู้ชม
คืออย่างนี้เช้านี้หลายคนก็เฝ้ารอว่ากรุงเทพมหานครจะหนาวขนาดไหนนะคะ
จากโมเดลเนี่ยสิบหกองศาแต่ว่าอาจจะคลาดเคลื่อนสัก หนึ่งถึงสอง องศา สิบเจ็ด สิบแปด ราวๆนี้นะคะ
ดูข้อมูลกันจากแผนที่ของกรุงเทพมหานครรวมไปถึงของกรมอุตุนิยมวิทยา
ขณะนี้นะคะเป็นโมเดลเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ
เมฆเนี่ยจะมีปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ส่วนตอนบนก็ฟ้าโปร่งโล่งดีไม่ได้มีปัญหาเรื่องฝนใดนะคะ
ส่วนเรื่องของเส้นความกดอากาศนะคะ
ยังคงเย็นอยู่โดยพื้นที่ตอนบนก็คือเหนืออีสานนะคะ
เส้นพันสิบสี่สิบแปดยังปกคลุมอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของพื้นที่ไหนบ้างที่จะหนาวเราจะมีโมเดลนะคะที่จะเป็นสีให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

ส่วนภาพนี้กราฟิกนี้ก็ให้เห็นว่าวันนี้จนไปถึงวันอาทิตย์
กรุงเทพมหานครชาวกรุงจะรู้สึกหนาวรู้สึกเย็นกันขนาดไหน
องศายามเช้านะคะสายสายมากลางวันเนี่ยก็แดดร้อนแดดจัด
เพียงแต่ว่ามันจะมีไอเย็นพัดมาพร้อมกับลมด้วยเหมือนกัน
ลมแรงช่วงนี้การสะสมฝนก็ลดน้อยลงนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นจะหนาวเย็นขนาดไหนอันนี้ไม่ต้องสืบนะคะ
โดยเฉพาะอีสานตอนบนนะคะแล้วก็เหนือตอนบนอุณหภูมิหลักสิบต้นเท่านั้นเอง
ยอดดอยยอดภูก็เกิดน้ำค้างแข็งกันหลายพื้นที่นะคะ
ส่วนฝนดูโมเดลนี้แล้วน่าจะพอคุ้นเคยกันนะคะ
ไม่มีสีฟ้าปกคลุมสักเท่าไหร่ถ้ามีก็ตกน้อยมากเบาบางประปรายนะคะ
จะมีก็คือคลื่นนั่นเองค่ะช่วงนี้กรมอุตุก็ยังคงเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือว่า
งดก่อนพักอยู่บ้านก่อน สิบเก้า ยี่สิบ นะคะเพราะว่าคลื่นฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะคะ
ก็สูงประมาณสองถึงสามเมตรเหมือนกันค่ะไปดูกันที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อยค่ะ
ดูอะไรคะดูดอกซากุระเมืองไทยค่ะคุณผู้ชมหรือว่าดอกพญาเสือโครงสวยงามมากนะคะ
ตอนนี้เริ่มเบ่งบานสะพรั่งกันหลายหลายพื้นที่แล้วนะคะตอนนี้นะคะไม่ใช่แค่พิษณุโลกนะคะ
เชียงใหม่ค่ะจุดนี้ล่ะค่ะที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากมายแต่ไฮไลท์ที่ไปแล้วต้องไม่พลาดก็คือ
บริเวณอุโมงค์พญาเสือโครงใครไปปุ๊บต้องเช็คอินตรงนี้ก่อนเลยค่ะถึงเรียกได้ว่ามาถึงดอยขุนวางของจริง
สวยไหมคะสวยมากเลยนะคะไปเที่ยวช่วงนี้เนี่ยคนจะน้อยหน่อยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยว
ให้เข้ามาในพื้นที่ไม่เกินรอบละห้าสิบคนก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เที่ยวได้แต่ต้องระมัดระวังกันนะคะ ไปดูอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ พื้นที่ในพื้นที่ภาคอีสาน
สัปดาห์นี้นะคะบางโรงเรียนเนี่ยเขาก็เริ่มกลับมาเปิดเรียนกันแล้วหลังจากที่หยุดยาวกันไปสักพักหนึ่ง
เปิดมาปุ๊บโอ้โหอากาศก็หนาวจัดเลยเด็กนักเรียนก็ต้องสวมใส่เสื้อกันหนาวหนาไป
สำหรับเด็กเล็กคุณครูก็อนุญาตให้ใส่กางเกงขายาวข้างในมาด้วยได้เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย
เพราะเด็กก็เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ทำกิจกรรมนอกชั้นเรียนให้มากขึ้นเด็กจะได้สัมผัสกับอากาศอุ่นช่วยคลายหนาวนะคะ
อันนี้ดีเยี่ยมเลยนะคะเด็กต้องได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายกันด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าใจกล้านิดหนึ่งเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะดิฉันเตรียมตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ